คุณผู้ชมคะดูแรงงานไทยในอิสราเอลหน่อยละกันค่ะ ครับ ครับ
เรื่องการนำศพกลับมาที่ไทยเนี่ยวันนี้กลับมาถึงอีกแล้ว
ถือว่าเป็นล็อตที่สองอีกเจ็ดศพนะคะดูช่วงเช้าที่ผ่านมาหน่อยค่ะ
ร่างของแรงงานไทยเจ็ดศพเนี่ยนะคะถูกส่งมาที่สายการบินแอลอันเที่ยวบิน
ก็เป็นการส่งร่างของแรงงานไทยรายชื่อขึ้นอยู่หน้าจอทั้งเจ็ดศพ

ซึ่งก็มีการเคลื่อนศพของแรงงานไทยเนี่ยมาที่อาคารสำนักงาน
เขตปลอดอากรเพื่อตรวจสอบเอกสารตรวจสอบความเรียบร้อย
แล้วก็มีนายอารีไกรนาราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
มีผู้ตรวจราชการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
รวมถึงผอกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศ
กรมการกงศูนย์ได้ร่วมอยู่ในพิธีรับศพนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีการนำศพกลับภูมิลำเนา
เพื่อให้ครอบครัวไปประกอบพิธีตามศาสนา
ซึ่งผู้เสียชีวิตทั้งหมดก็จะได้รับการเยียวยาจากทางการไทย
อันนี้ตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงแรงงานนะคะ
ทีนี้ก่อนที่จะกลับมาถึงไทยเมื่อตอน สิบโมงสามสิบห้า ย้อนไปดูเมื่อวานหน่อยค่ะ
เมื่อวานเวลาบ่ายสามเนี่ยนะคะทางด้านเอกอัครราชทูต

ก็ได้ทำพิธีไว้อาลัยเพื่อที่จะส่งแรงงานทั้งเจ็ดศพเนี่ยกลับไทย
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้บ่ายสามของอิสราเอลนะคะ
ตอนนี้ตัวเลขสถานะต่าง
คนไทยที่ได้รับผลกระทบในอิสราเอลอันนี้เป็นข้อมูลของ ข้อมูลล่าสุด
มีผู้เสียชีวิตสามสิบเอ็ดศพเพิ่มขึ้นมาหนึ่งศพนะคะ
จำนวนคนเจ็บอยู่ที่ สิบแปด ราย ผู้ที่ถูกจับตัวเป็นตัวประกัน สิบเก้า รายค่ะ
และสำหรับวันนี้จะมีเที่ยวบินของแรงงานที่อพยพกลับถึงไทยอีกสามเที่ยวบิน
มี สองร้อยหกสิบแปด คนที่ลงทะเบียน แล้วก็มีเที่ยวบินของกองทัพด้วยค่ะ
ถึงที่กองบินหกเนี่ยนะคะตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบ อันนี้คือตามกำหนดนะคะ
มีคนลงทะเบียนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคน และเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ